คลื่นซัดฟัง มันคลุ้มคลั่งซ้ำรอยสวาดใจมันตก ใจมันซบสวงสายแทรกซึมไม่มีวันวาย น้ำมัน
อืมใครมาเปิดพัดลมแรงแถวนี้เนี่ย

เห็นช่วงนี้คลื่นลมสงบหน่อยเลยมานอนตากอากาศเสพสุนทรียภาพ

ท้องทะเลสีครามนะครับ

ต้อง เตรียมตัวกันหน่อยแล้วครับ แล้ว
หลังจากที่คลื่นลมสงบไปสักสองสามวันแล้วเนี่ยนะครับ
หลังจากนี้คงต้องติดตามสภาพอากาศแล้วนะครับ
ใครจะวางแผนมาเที่ยวทะเลเนี่ยนะครับ
ช่วงสุดสัปดาห์นะครับทั้งสองฝั่งเลย

เรื่องของฝนก็จะกลับมาตกเยอะอีกครั้ง นะครับอืมครับ

ตอนนี้ใครที่กำลังวางแผนจะท่องเที่ยวเดินทางนะครับ
แม้ว่าตลอดตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาถึงวันนี้เนี่ย
ฝนที่ตกหนักเนี่ยอาจจะไม่มีเยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้ใครที่กำลังที่จะประสบปัญหาเรื่องของน้ำทงน้ำท่วมอยู่นะครับ

เร่งพร่องน้ำเร่งจัดการทรัพย์สินต่าง
เพราะว่าฝนจะมาเพิ่มในบริเวณทางตอนบนของไทยนะครับ
แต่ปัจจัยที่ตอนนี้ที่น่าจับตาอยู่ก็คือพายุสองลูกนะครับ

พายุสองลูกนี้ช่วยเราอยู่นะครับ

แต่ว่าเขาจะเข้าญี่ปุ่นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
จะส่งผลต่อประเทศไทยของเราอย่างไร

คุณผู้ชมครับตอนนี้อย่างที่บอกเลยครับว่า
สถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ก็ทุเลาลงจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ก็ยังมีฝนกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเน้นบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ตอนบนเนี่ยหลังจากพายุทุกที่แล้วมาก็มีอากาศเย็นแผ่เข้ามานะครับ
ทำให้ความชื้นไปสะสมไม่ค่อยมากนะครับ
บริเวณทางตอนกลางความชื้นเข้ามาสะสมอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เป็นความชื้นที่ไม่มีกระแสลมแรงพัดไปนะครับ
จึงทำให้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนตกลงมาหลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางนะครับ
อย่างที่เห็นในภาพตอนนี้โดยจุดที่มีฝนตกขณะนี้เนี่ยนะครับ
ก็ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรลำพูนลำปางแพร่ตากสุโขทัย
อุตรดิตถ์ พิจิตร ลบบุรี น้องคาย บึงกาฬ อุบลราชธานีนะครับ
สกลนคร นครพนม เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร
มหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ
สุรินทร์ นครราชสีมา สระบุรี อยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สงขลานะครับ นี่คือพื้นที่ที่ตอนนี้มี
ฝนตกอยู่นะครับใครที่จะ เดินทางออกจากบ้านก็ตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝน
ใครที่อยู่บริเวณจังหวัดดังกล่าวนี่คือลักษณะการตกของ ฝนนะครับ
ในบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมา
สังเกตว่าส่วนใหญ่จะไปอยู่บริเวณพื้นที่ทางตอนกลาง
ถึงตอนล่างส่วนใหญ่นะครับตอนบนนั้นฝนลดลง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวที่จะช่วยในการบรรเทาสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้น
ส่วนพายุสองลูกที่ว่านี้นี่นะครับกำลังเคลื่อนตัวอยู่กลางทะเล
ก็มีทิศทางเคลื่อนที่ลูกหนึ่งเนี่ยนะครับไปบริเวณประเทศเกาหลีใต้นะครับ
อีกหนึ่งลูกเข้าไปญี่ปุ่นนะครับแถวบริเวณโอซาก้า
สองลูกนี้จะขึ้นฝั่งแล้วก็เริ่มส่งผลต่อสภาพอากาศในบริเวณสองพื้นที่นี้
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับนี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวของพายุมี
เคลื่อนตัวไปแบบนี้แน่นอนว่าพอมีพายุเกิดขึ้นลูกใหญ่แบบนี้
ก็จะมีการดูดเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุ
ดังนั้นกระแสลมส่วนใหญ่จึงพุ่งเข้าไปสู่พายุเป็นหลัก
ซึ่งพายุลูกนี้ก็ห่างจากเมืองไทยของเราเยอะพอสมควร
ดังนั้นบทบาทของกระแสลมนั้นจึงไม่ส่งผลกับเมืองไทยของเรามากเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าถ้าหากพายุสองลูกนี้มีการเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งมาที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
กระแสลมในเมืองไทยของเราก็จะแรงขึ้นนะครับจากหย่อมความกดอากาศ

สังเกตว่าเริ่มมีสีส้มเหลืองปรากฏขึ้น
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นแรงขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือสถานการณ์คลื่นในวันนี้นะครับ

จะสังเกตว่ามีสีชมพูปรากฏขึ้นนะครับ
ก็จะทำให้คลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ส่วนนี้เป็นสถานการณ์ฝนนะครับในวันนี้นะครับ
ก็จะพบว่าส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
แถวบริเวณตอนกลางที่มีแนวภูเขาเพชรบูรณ์นะครับ
ภูเขาที่เป็นเขาใหญ่รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนเพิ่มขึ้น
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ต่อเนื่องยาวไป สาม วันนะครับ
จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ

ก็อาจจะเป็นผลสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่างเกิดขึ้นได้
ส่วนสถานการณ์หมอกควันในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ก็ทุเลาลงค่อนข้างเยอะแล้ว
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือใครที่ป่วยอยู่ก็คงต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าลมมรสุมจะไม่แรงแต่ว่าโอ้โหเขาบอกว่ามีพายุหมุนเข้ามาเยอะเหลือเกินคลื่นแรงแล้วคุณ
ดูบ้านซะหน่อยแล้วโอ้จะโดนหรือเปล่าเนี่ย

โอ้โหขึ้นระวังระวังระวังนิดนึงนะ